คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าแพ้แล้วผ่านถูกไหม

แต่ว่าคราวนี้ที่จะเอาให้ดูไม่ใช่แพ้แล้วผ่านนะ

คือตัวเองเมาเองพลาดเองขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเอง
แล้วท้ายที่สุดไม่พอใจรถไปทำอะไรกับรถเดี๋ยวดูค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงเห็นไหมนี่
ที่มอเตอร์ไซค์เขาล้มเนี่ยเขาล้มเองนะ

ขี่เองล้มเองเพราะว่าเขาเมามาก่อนไง
พอล้มไปสองรอบแล้วเนี่ยขี่ไปที่แรกนึกว่าจะไปค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ทันขึ้นเลยนะมันพุ่งนะบิดแล้วเนี่ย ยังไม่ทันคล่อมเลย เนี่ยแล้วเป็นไงอะ ก็ใช่สิพอ
เป็นแบบนี้ล้มไปสองรอบผู้ชายคนนี้พยายามตั้งสติค่ะมันสติก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ยังมี
อยู่แล้วสติ ย้อน กลับมา เออ ก็นี่ไงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ขี่วนกลับมาเอาวนกลับมาเอาเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมรถเก๋งคันนี้เป็นจุดแรกที่เขาล้มแล้วดู สิเขาทำอะไรคือเพื่อนเนี่ย ทีแรกซ้อนท้ายมาแล้วยังนั่งอึ้ง เออ
จ็บอยู่ตรงนั้นนะคะ ปรากฏว่าเขากลับมาแล้วเขาไม่พอใจรถเก๋งคันนี้ เลยเอาของแข็งมากรีดที่กระจกประตูฝั่ง คนขับ ครับ อือฮึ ครับบอกว่าแก ไอ้เก๋งดำเนี่ยแหละ แก เป็นต้นเหตุที่ทำให้ฉันรถล้มเนี่ยเหรอเออ ถ้ารถมันพูดได้นะ รถมันคงแบบจะเอาล้อมาเกามาเกาหูช้าง เพราะมันก็งงเหมือนกัน เพราะว่ารถไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคุณผู้ ชม คือพอเขาใช้ของแข็งมากรีดที่กระจกประตูฝั่งคนขับเนี่ย สัญญาณการขโมยดังเลยนะ แล้วก็ถีบกระจกมองข้างจนเออ

หัวเราะเหมือนกับหัวเราะด้วยความสะใจอะแล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป หัวเราะแบบนี้ล่ะฮ่าฮ่าฮ่าแกทำฉันเจ็บ

แต่ทีนี้คุณเจ้าของรถเองเขาไม่ขำด้วยไง
เขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณ
ตีสามสี่สิบแปดนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
จุดที่เกิดเหตุคือหน้าร้านอีสานยานยนต์ถนนศรีจันทร์

เจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกนะตื่นมาตอนเช้า
จะขับรถไปทำงานตกใจเอ้า
ทำไมรถฉันกระจกมันห้อยลงมาแบบนี้

แล้วก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
รู้ว่าเป็นฝีมือของวัยรุ่นสองคนในคลิป
ที่ล้มแล้วก็พานไปลงกับรถของเธอ
เธอก็เลยเอาคลิปมาโพสต์บอกว่า

วัยรุ่นคนนั้นเห็นผ่านจากกล้องวงจรปิดมันไม่ชัด
แล้วตอนนี้เนี่ยนะเจ้าของรถเขาก็ใจดีนะ

คือจะให้โอกาสวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

เดี๋ยวจะไปแจ้งความเอาผิดตามกฎหมาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมาแล้วพาน
ถ้าเกิดว่าคนที่ก่อเหตุได้ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
รีบติดต่อเจ้าของรถคันนี้หน้าร้านอีสานยานยนต์นะคะ